คุณผู้ชมคะมาดูคนร้ายที่พยายามจะชิงทรัพย์ธนาคาร
ที่ผ่านมาเราจะได้ยินข่าวไม่ว่าจะถืออาวุธมีดอาวุธปืนเข้าไป
แต่ว่าคราวนี้ค่ะถือน้ำมันเข้าไปแล้วก็ไปราดธนาคารออมสินที่สมุทรปราการนะคะ
สุดท้ายไฟไหม้แล้วก็สามารถตามจับตัวคนที่ก่อเหตุได้ในที่สุดค่ะ
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นนาทีที่คนร้ายเนี่ยโอ้โหเขาราดน้ำมันแล้วก็จุดไฟเผาธนาคารออมสินสาขาสุขสวัสดิ์ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
หลังจากนั้นอันนี้กล้องวงจรปิดหน้าธนาคารก่อเหตุเสร็จก็วิ่งหลบหนีไปเลยค่ะ
แล้วไฟอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้โอ้โหมันไหม้สำนักงานอุปกรณ์สำนักงานได้รับความเสียหาย
มีผู้ที่บาดเจ็บตามลำตัวเนี่ยถูกไฟไหม้เล็กน้อยสองคนนะคะ
แล้วก็จากการสอบถามพนักงานธนาคารออมสินก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ย
มีผู้ชายคนนึงใส่หมวกสวมวิกนะใส่แว่นสายตาแล้ว ก็สะพายกระเป๋าสีดำครับ
เดินถือขวดน้ำมันเบนซินเข้ามาสองขวดค่ะหลังจากนั้นเขาก็มีการข่มขู่กับเจ้าหน้าที่ธนาคาร
บอกว่าให้เอาเงินมาแล้วก็เทน้ำมันลงพื้นพร้อมกับจุดไฟเผาจนเกิดเพลิงไหม้แล้วก็วิ่งหลบหนี
เพราะว่าพอไฟมันลุกไหม้เขาก็ไม่สามารถที่จะขโมยทรัพย์สินได้นะคะ
แล้วในที่สุดเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็ติดตามจับกลุ่มตัวได้ที่ใต้สะพานภูมิพล
อยู่ห่างจากธนาคารจุดที่เกิดเหตุเนี่ยสองร้อยเมตรเองคือผู้ชายคนนี้แหละสวมหมวกโม่ง
ใส่เสื้อชมพูนี่แหละนะคะ ชื่อนายอานนท์สางทวี บ้านอยู่ที่แขวงบางมด เขตทุ่งครุที่กรุงเทพเนี่ยแหละค่ะ
แล้วก็จากการสอบสวนนายอานนท์ก็รับสารภาพ บอกว่าก่อเหตุจุดไฟเผาจริง
เพราะว่าผมเนี่ยไปรับติดตั้งแอร์แล้วก็ขาดทุน เพราะเขาเป็นช่างแอร์รับเหมางานติดตั้งแอร์นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยเป็นหนี้อยู่ประมาณหนึ่งล้านบาทก็ต้องการใช้เงินนั่นแหละ
เพราะว่าแฟนโทรมาบอกว่าต้องการใช้เงินแบบเร่งด่วนนายอานนท์ก็เลยตัดสินใจที่จะลงมือก่อเหตุนะคะ
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาพยายามชิงทรัพย์แล้วก็วางเพลิงเผาทรัพย์
นำตัวพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
แล้วเขาบอกว่าที่ไม่ทันได้เงินนะเพราะอะไรรู้ไหมฮะก็จุดไฟเอง
แล้วก็ตกใจกับไฟที่มันลุกลามลุกท่วมเนี่ยเขาก็เลยวิ่งหนีออกจากธนาคารเลย